มาดูกรณีแม่ของเด็กวัยสิบเอ็ดเดือน
ที่ถูกหมอคลินิกแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ฉีดยารักษาอาการท้องเสีย
แต่ต่อมาเด็กเสียชีวิตนะครับ
คุณแม่เปิดใจหลังจากการสูญเสียลูก
และขอให้คลินิกแสดงความรับผิดชอบครับ
ขณะที่หมอบอกว่าได้รักษาตามอาการ
แล้วก็ไม่ยืนยันว่าเสียชีวิตจากการรักษาของตัวเองหรือไม่ครับ

ระบุว่าตอนเช้าน้องก็ทานข้าวกับนมของน้องตามปกติครับ
และน้องท้องเสียพอไปหาหมอที่คลินิก
แล้วหมอก็ฉีดยาแก้ท้องเสียให้สองเข็ม
พอมาตอนบ่ายน้องก็ได้มีอาการเริ่มซึมนะครับพอประมาณ
ตีสองน้องตัวน้องเริ่มเขียวช้ำเป็นจุดขึ้นนะครับ
จึงนำน้องส่งโรงพยาบาลหนองหาญจังหวัดอุดรธานี

ก่อนจะส่งตัวไปยังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่น้องเริ่มมีอาการซุดตัวอย่างซุดตัวลงนะฮะ
ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลหนองหาน
เวลาต่อมาน้องเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ

หมอที่คลินิกโทรศัพท์มาบอกให้น้องไปฉีดยาอีกรอบนะครับ
บอกว่าน้องติดเชื้อกระแสเลือดขั้นรุนแรง
ทางครอบครัวได้สอบถามไปทางคลินิก
แต่ทางคลินิกปฏิเสธไม่ขอรับผิดชอบ
แค่ท้องเสียน้องได้รับความเป็นธรรมหรือไม่
พร้อมกับตั้งคำถามว่าฉีดยาให้น้องไปสองเข็ม
แล้วน้องติดเชื้อขั้นรุนแรงคืออะไร
คนจนจะสู้เขาได้เหรอ
เขาสามารถทำให้คดีพลิกกลายเป็นดีได้
ทั้งนี้น้องหมูตุ๋นเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งอีกสิบสี่วันก็จะถึงวันเกิดของน้อง
คือวันที่ห้าตุลาคมอายุจะครบหนึ่งขวบแล้ว

ก็มีผู้เข้ามาแสดงความเสียใจจำนวนมาก
แล้วก็อยากให้นำร่างส่งชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ
เมื่อวานนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองนกทา

บ้านที่ครอบครัวของน้องหมูตุ๋นอาศัยอยู่นะครับ
แล้วก็มีการประกอบพิธีชาปนกิจ
น้องหมูตุ๋นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ไปไว้ที่วัดตามความเชื่อเรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนแม่ของน้องหมูตุ๋นนางสาวนวลจันทร์ชุมมา

บอกว่าวันเกิดเหตุน้องอาเจียน

พาไปที่โรงพยาบาลกุมภาวะปี

จึงพาน้องมารักษาที่คลินิกหมอจักรี

ขณะนั้นหมอฉีดยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อาเจียนให้

จะรับยาฉีดแบบนี้ไหวไหม

ปากพองตามแขนขามีรอยช้ำทั้งตัว
จึงรีบพาน้องไปที่โรงพยาบาลหนองหาน

ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้นะครับ

ก็แค่มาปลอบใจแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัว

นี้อยากเรียกร้องให้หมอที่คลินิก

ถึงสาเหตุที่น้องเสียชีวิตครับ
เขาใช้ยาห้ามอ้วกแล้วก็ยาลดไข้ค่ะ

ทีนี้เขาก็ไม่รู้ค่ะว่าเขาฉีดสองเข็ม
เพราะว่าน้องเพิ่งสิบเอ็ดเดือนใช่ไหมคะ
ก็ไม่สมควรที่จะฉีดสองเข็มค่ะ
ติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรงค่ะ
ทีแรกเขาจะให้น้องนอนโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลน้องหานใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้เขามาเปลี่ยนว่าจะส่งน้องไปโรงพยาบาลอุดรค่ะ
อืมเรารู้อยู่น้องไม่ได้ติดเชื้อแน่

อาการของน้องเป็นยังไงที่น้องได้เสียชีวิต
คุณหมอที่อุดรบอกว่าถ้าน้องติดเชื้อ

เพราะว่าเป็นจุดสีม่วงเต็มตัวเลยค่ะตอนนั้น
เป็นจ้ำเขาบอกว่าแพ้ยาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่เขาคุยแบบเชิงดูถูกเราค่ะ
ว่าเราจะมาเรียกร้องอะไรกับเขา
ถ้าไม่ตายที่นี่ก็ไม่ต้องมาเรียกร้อง
เขาบอกว่าเขาจะยอมรับถ้าน้องตายที่คลินิกเขา
นี่ค่ะคุณผู้ชมพอฟังจากคุณแม่แล้ว
เราก็ไปสอบถามจากทางคุณหมอที่รักษาน้องหมูตุ๋น
ก็คือนายแพทย์จักรีเกียรติศรีธนากร
ต้องบอกว่าเป็นคุณหมอที่คลินิกจักรีนะ

คือก็เล่าให้ฟังแหละบอกว่าตอนที่น้องมา
น้องมาคืออาเจียนแล้วก็ถ่ายผิดปกติ
แล้วน้องหมูตุ๋นกินยาจากที่อื่นมาแล้ว

หมอก็เลยสั่งให้พยาบาลฉีดยาให้สองเข็มนะคุณผู้ชม
มีหนึ่งคือยาฆ่าเชื้อกับสองยาแก้อาเจียน

และที่คุณหมอให้ฉีดยาเนี่ยเพราะว่าน้องเคยมีประวัติแล้ว

แต่ยาแก้อาเจียนเพิ่งเคยฉีดเป็นครั้งแรก

คุณหมอจักรีก็บอกว่าก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน

การรักษาทำตามหลักการแพทย์ทุกอย่างเลย
ไม่ได้ให้ยาเกินขนาดอย่างแน่นอน
คุณหมอก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องหมูตุ๋น
ตอนนี้คุณหมอแล้วก็ครอบครัวของคุณหมอก็เสียใจ
ไม่แพ้กับคุณพ่อคุณแม่น้องหมูตุ๋นเช่นกัน
ขอโทษผ่านผู้สื่อข่าวมาบอกว่าบางครั้งเนี่ย
อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยดีกับทางครอบครัว

แต่ตัวที่ไม่เคยฉีดคือยาแก้อาเจียน
ก็คือยาแก้อาเจียนเป็นยาไดเมน

เรายืนยันว่าเรารักษาตามอาการรักษาถูกต้องทุกอย่าง
จุดนั้นรักษาตามอาการตามจัญญบัน
คำพูดอาจจะดูไม่อาจจะรุนแรง
ตามภาษาผมว่าเวลาผมพูดผมก็จะพูดให้มันชัดคมชัด

แต่ความรู้สึกคนไข้ที่กำลังโศกเศร้าเนี่ย
คือพูดอาจจะบอกว่าไม่น่าตายนะอะไรแบบนี้
คือติดเชื้อรุนแรงเราก็ฉีดยาให้เต็มที่

เพราะว่าหมอจักรีก็เปิดเผยว่า
คือน้องอาการไม่ดีมาอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณแม่พาไปที่โรงพยาบาลกุมภาวะปีใช่ไหม

กุมภาวะปีก็มาที่คลินิกจักรี
คลินิกจักรีก็ไปที่โรงพยาบาลหนองหาน
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ
ก็เป็นขั้นตอนที่คุณแม่พาไปรักษาแล้วถูกส่งตัวต่อมาเรื่อยนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ตรวจสอบพบว่ากรณีของน้องหมูตุ๋นไม่ได้เป็นกรณีแรกที่เกิดขึ้น

เคยมีคนพาลูกไปรักษาที่คลินิกแห่งนี้จากอาการไข้ขึ้น
แต่สุดท้ายจากเด็กที่แข็งแรงกลับเดินไม่ได้นะครับ
ก็เป็นข้อสังเกตอยู่เอ๊ะทำไมเด็กไปรักษาที่คลินิกแล้วกลับมามีอาการหนักกว่าเดิมนะครับ
ที่ผ่านมายังไม่ได้ออกมาเรียกร้องเพราะหวังได้รับการเพราะ ได้รับการพูดคุยและอธิบายจากแพทย์ที่รักษานะครับ
ซึ่งทั้งสองครอบครัวยืนยันว่าก็ต้องปรึกษากันแล้วฮะว่าจะเอาผิดกับคลินิกแห่งนี้ต่อไปนะครับ